คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อย

เพราะว่านนทบุรีเองก็มีผู้ติดเชื้อมาเนี่ยเพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด ราย
ทีนี้ทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อในจังหวัดนนทบุรีอยู่ที่ ห้าสิบแปด ราย
ล่าสุดก็มีคำสั่งนะคะในการไปปิดคอนโดสีชมพูในสี่ชั้น
เป็นการชั่วคราวไปก่อนหลังผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
โดยนายสุจินชัยชุมศักดิ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ก็มีการลงนามนี่แหละค่ะหนังสือตัวนี้เลยนะคะ
เป็นลงนามคำสั่งกำหนดพื้นที่สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนนทบุรี
เป็นพื้นที่ควบคุมนะคะยกเว้นพื้นที่หมู่ห้าและหมู่หกที่ตำบลเสาธงหิน
อำเภอบางใหญ่ให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
โดยเฉพาะพื้นที่ตลาดกลางบางใหญ่ซิตี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกว่าร้อยราย
ก็มีการนำประกาศเนี่ยไปปิดสถานที่ชั่วคราวก็คือที่อาคารแห่งนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้นตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคม
ถึง สิบสอง มกราคมปีหน้าค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และให้ใช้เป็นสถานที่คุมผู้ที่อยู่อาศัยสังเกตการณ์ห้ามไม่ให้มีใครเข้าออก
แต่ได้รับอนุญาตก็มีการนำลวดหนามมาปิดกั้นทางเข้าออกนะคะ
แล้วก็นำล่ามเนี่ยมาอ่านคำสั่งเป็นภาษาต่างๆให้กับแรงงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้ได้รับทราบ
แล้วก็ให้ปิดตลาดกลางบางใหญ่ด้วยตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมไปจนถึงหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
เหตุที่ทางจังหวัดต้องสั่งปิดสถานที่เนี่ยเพราะว่ามีการระบาดรอบใหม่
และส่วนใหญ่เนี่ยพบผู้ติดเชื้อเป็นแรงงานต่างด้าวแทบจะทั้งหมดค่ะ
แทบจะทั้งหมดเนี่ยพักอาศัยอยู่ในอาคารสีชมพูเจ็ดชั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตามภาพที่ขึ้นให้เห็นเนี่ยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอีก
จึงต้องปิดสถานที่ชั่วคราวแล้วให้สาธารณสุขเนี่ยไปตั้งจุดตรวจ
ให้กับผู้ที่พักอาศัยทั้งหมดด้วยนะคะ ขณะที่กรุงเทพมหานครค่ะ
มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่ สิบหก รายคุณผู้ชมคะ
จากยอดผู้ติดเชื้อใหม่เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด ราย ทีนี้ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมระลอกใหม่เนี่ยนะคะ
ของกรุงเทพเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าราย ทีนี้พาไปดูไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก กันหน่อยนะคะ
มีผู้ติดเชื้อเกี่ยวข้องกับร้านน้องใหม่พลาซ่าย่านปิ่นเกล้าเขตบางพลัดถึงสิบเอ็ดคนด้วยกันค่ะ
มีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องพนักงานเสิร์ฟ ลูกค้าที่มาใช้บริการ
แล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลที่ไปซื้ออาหารที่จังหวัดสมุทรสาครอีกสองคนค่ะ
และอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นพนักงานธนาคารนะคะที่ไปพบเพื่อนที่สมุทรสาคร
แล้วก็เป็นที่น่ากังวลก็คือไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายที่เก้าสิบ
ผู้ป่วยชายอายุสี่สิบหกปีผู้ป่วยคนนี้ค่ะ
เพราะว่ามีประวัติเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ด้วย โอ้โห
คราวนี้ใครไปดูมานี่ไปหาหมอด่วนเลยนะคะใช่ค่ะ
ต้องเช็คตัวเองด่วนนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจัดขึ้นที่เมืองทองธานี
จัดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะแน่นอนล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภายในงานเนี่ยคนก็ต้องเยอะแน่นอน
ผู้ติดเชื้ออาจจะไปสัมผัสกับผู้ที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
แบบนี้ต้องรอดูสถานการณ์หลังจากนี้ว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะคะ
เช่นเดียวกับเพจสายไหมต้องรอดนะคะมีการเปิดเผยว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บ้านอยู่แถวถนนจตุโชติแล้วก็คอนโดเมืองเอก
เริ่มมีอาการป่วยมีไข้อ่อนอ่อนเพลียเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิภารามนะคะแล้วก็พบว่าติดโควิดสิบเก้า
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ